เป็นไง เป็นไง รู้สึกอยากจะมีโชคมีลาภไหม คะ ทำไมคะ อยากจะมีโชคมีลาภอยู่แล้ว
แต่เอาแบบนี้ก็ไม่เอาเหมือนกัน เอาแบบง่ายๆเอาแบบง่าย เอาแบบไหนดีงั้น
แต่ว่าถ้าเกิดจะมีโชคมีลาบแบบง่ายก็คือต้องพบกับท่านนี้เลยหมอไก่พอพาทินี
สวัสดี สวัสดีครับ โอ้โหโผล่พรวดออกมาแล้ว
มาแล้ววันศุกร์แบบนี้พบกับหมอไก่ที่บอกว่ามีโชคมีลาบเนี่ยหมอไก่ไม่ได้มาให้โชคให้ลาบอะไร
แต่ว่ามีของที่ระลึกเป็นวัตถุมงคลมามอบให้กับผู้โชคดีของเราในวันนี้
วันนี้หมอไก่เตรียมอะไรมาคะ อ่านะคะจะเป็นเหรียญหลวงปู่หลิวนะคะ ค่ะ
อ่ารุ่นมหาลาบอู้นี่ไงมหาลาบใช่ค่ะโอ้โหโหดู

โดยตรงเลยโดยเฉพาะวันนี้นี่ใกล้แล้ววันที่สิบสามธันวาคมนะคะ
แต่ว่าก่อนอื่นก่อนที่เราจะรู้ว่าใครจะเป็นผู้โชคดีที่ได้รับการตรวจสอบดวงชะตากับหมอไก่
พร้อมกับวัตถุมงคลด้านหน้าที่จะได้รับไปนะคะ
เราจะมาพูดถึงเรื่องของดวงสิบสองราศีกันก่อน
นี่มันก็วันศุกร์กลางเดือนธันวาคมแล้ว
อีกไม่กี่วันเนี่ยเราก็จะเข้าสู่ปีพศใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม
หลายคนอาจจะอยากรู้ว่าเอ๊ะปีหน้าราศีฉันดวงจะเป็นยังไงบ้าง
วันนี้หมอไก่จะมาไขข้อข้องใจกันให้
สำหรับสิบสองราศีเริ่มกันที่ราศีแรกค่ะหมอไก่
สำหรับชาวราศีเมษกันก่อนเลยนะคะ
ชาวราศีเมษเนี่ยเตรียมตัวไว้ให้ดีเลย
ชีวิตของคุณเนี่ยกำลังจะมีการเปลี่ยนแปลง
เพราะว่าช่วงปีสองพันห้าร้อยหกสิบสองเนี่ยโอ้โหเป็นอะไรที่เจออุปสรรคเยอะ
มีปัญหาเยอะคือหวังอะไรแล้วเนี่ยคือมันไม่ค่อยสมหวัง
จนบางครั้งก็ผิดหวังท้อแท้เกิดอาการซึมเศร้านะคะ
แต่ว่าปีสองพันห้าร้อยหกสิบสามเนี่ยเรียกว่าชีวิตเนี่ยเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้น ดีขึ้นนะ
อุปสรรคปัญหาเนี่ยมันลดลง การงานเนี่ยมีโอกาสที่จะก้าวหน้า นะ นี่ อ๋อ
ถ้าสมมติว่าใครที่ทำงานอยู่ในองค์กรเดิมเนี่ยก็มีโอกาสที่จะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง ค่ะ
ดีขึ้นมากเลยนะคะถือว่าถ้าใครที่อยากจะย้ายงาน
ก็มีโอกาสที่จะได้ย้ายสมใจ
ถ้าใครที่วิจัยฝุ่นอยู่แล้วว่างงานอยู่ก็มีโอกาสที่จะได้งานนะ
ช่วงนี้คนตกงานเยอะนะหมอไก่นะ

ราศีต่อไปกันเลยครับหมอไก่ครับ
ก็คือชาวราศีพฤกษกนั่นเองนะคะ
สำหรับชาวราศีพฤกษกเนี่ยมีเกณฑ์ต้องสู้จึงจะชนะ

ใช่ค่ะยื่นไมค์ให้เลยนะคะ ครับ
ก็คือชาวราศีพฤกษกเนี่ยมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จได้นะ
แต่ว่าต้องเหนื่อยต้องสู้ต้องเจออุปสรรคมากก่อน
ต้องเหน็ดเหนื่อยก่อนถึงจะประสบความสำเร็จนะคะ
แล้วก็ในปีหน้าเนี่ยคือจะพึ่งพาใครไม่ค่อยได้

ใช่ค่ะจะมีแต่คนอื่นมาขอพึ่งคุณ

ใช่ค่ะแต่ว่าพอเวลาที่คุณหันหน้าไปหาใคร
ก็ไม่รู้จะไปพึ่งพาใครมันไม่มีใครให้พึ่งเลย

ถ้าสมมติว่าทำงานอยู่ในองค์กรเนี่ยอาจจะต้องระวังนิดนึง
เรื่องปัญหาเกี่ยวกับพวกเจ้านายผู้บังคับบัญชา
อาจจะมีปัญหาคืออาจจะขัดแย้งกันความคิดไม่ตรงกัน
หรือว่าไม่ค่อยเกื้อหนุนไม่ค่อยสนับสนุนกัน
เพราะฉะนั้นในออฟฟิศหรือว่าในที่ทำงานอาจจะต้องระวังเรื่องคำพูดไหม
คำพูดหรือว่าการแสดงออก บางทีเขาอาจจะตีความในเรื่องของคำพูดเราไปอีกทางหนึ่ง
ไม่ได้ตรงกับเจตนาของเราอาจจะต้องระวังนิดนึง

ข้ามไปเลย ข้ามไปปีหนึ่งก็ได้

พักบ้างอะไรบ้างนะคะแต่ต้อง
สำหรับพฤศกนี่ตนเป็นที่พึ่งแห่งตนเนาะแต่ต้องสู้หน่อยนะคะเป็นกำลังใจให้นะ
ราศีต่อไปก็คือราศีเมทุนเป็นยังไงบ้างคะหมอไก่

ดูเป็นคนแบบว่าเหมือนกับแบบไม่คิดอะไรเป็นคนมนุษยสัมพันธ์ดี
แต่จริงแล้วเนี่ยลึกเขาเป็นคนที่วางแผนชีวิตตัวเองเอาไว้หมดแล้ว
ลึกเป็นคนที่มีความทะเยอทะยานอยู่เงียบแต่ไม่บอกใคร
ชอบวางแผนอะไรแบบเงียบแบบเสือซุ่มอะ ครับ

ไม่บอกแล้วครับบอกแล้วเดี๋ยวรู้หมด
ในปีหน้านะชาวราศีเมทุนเนี่ยมีโอกาสที่จะได้ทำความฝันให้เป็นความจริง

หลายอย่างอย่างแรกก็คือฝันว่าอยากขายก๋วยเตี๋ยว

อยากทำฝันให้เป็นจริงคือยังไงคะ
คืออย่างนี้ค่ะคือในช่วงปีนี้ปีสองพันห้าร้อยหกสิบสองเนี่ย
ชาวราศีเมทุนเนี่ยอาจจะแบบมีโปรเจกต์มีความคิดมากมาย
แต่ว่ายังไม่มีโอกาสได้ลงมือทำ
แต่ปีหน้ามีโอกาสได้ลงมือทำความฝันให้เป็นความจริง
เพราะฉะนั้นอยากจะทำอะไรเนี่ยให้รีบลงมือทำเลย

แต่ว่าชาวราศีเมทุนเนี่ยอาจจะต้องระวังนิดนึง

ถ้าทำงานร่วมกับคนหมู่มากจะปวดหัว

จะเจอเจ้ากรรมนายเวรในรูปแบบของเพื่อนร่วมงาน

เจ้ากรรมในเวรในรูปแบบของเพื่อนร่วมงานเหรอครับ

ผมรู้แล้วว่าทำไมหมอไก่ถึงได้ดูดวงแม่นดูแล้วรู้รู้ลึกอะไรขนาดนี้

นั่นน่ะสิยังไม่รู้ตัวอีกเนอะ
น่ะสิคนแบบนี้นะ ต้องรู้ตัวได้แล้วนะ

เฮ้ยเฮ้ย
ราศีต่อไปเลยดีกว่าเดี๋ยวเขาจะน้อยใจครับ
ต่อมานะคะก็คือชาวราศีกรกฎนั่นเองนะคะ
ชาวราศีกรกฎเนี่ยท่องเอาไว้เลย

ใช่ค่ะก็คือชาวราศีกรกฎเนี่ยฟังแบบนี้อย่าเพิ่งเหนื่อยไป
คือในปีหน้าก็คืองานจะเยอะ

คือจะพึ่งพาใครไม่ค่อยได้
ความสำเร็จของชาวราศีกรกฎมาแน่

เพราะฉะนั้นต้องทำใจเย็น

มาช้ายังดีกว่าไม่มา

ทำการใหญ่ใจต้องนิ่งต้องใจเย็นนะ

สำหรับชาวราศีกรกฎเนี่ยถือว่าดีนะ
เพราะว่าจะมีโชคลาภเข้ามาเรื่อย
คือไม่ค่อยมีปัญหาติดขัดในเรื่องของการเงิน

เอาล่ะรอดแล้วสำหรับเรื่องของการเงินนะคะ
แล้วมีอะไรอยากจะเตือนสำหรับราศีกรกฎไหมคะ?
ชาวราศีกรกฎเนี่ยบางทีอาจจะแบบว่าท้อแท้ใจ
ก็คือพอเจออุปสรรคเข้าหน่อยเนี่ยอาจจะแบบวางวางงานเอาไว้เลยอะไรอย่างนี้นะคะ

เพราะว่าความสำเร็จมันรออยู่แน่ในปีหน้า
แต่ช้าหน่อยค่ะ ช้าหน่อยแต่ก็มาแน่นะยังไงอดทน
นี่คือสิ่งที่เราย้ำเตือนกันเอาไว้นะฮะ
ส่วนราศีต่อไปก็คือคนที่เกิดราศีสิงห์นั่นเองค่ะ
สำหรับชาวราศีสิงศ์นะคะชีวิตเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงนะคะ
ก็คือจะมีโอกาสที่จะได้ทำงานอะไรใหม่ๆงานที่มันท้าทายความสามารถ
หรือว่างานที่คุณไม่เคยทำมาก่อน
ถ้าใครที่เป็นเจ้าของกิจการเนี่ยมีโอกาสที่จะได้ขยายงานอะไรใหม่ๆที่ไม่เคยทำ อ่า ครับ
ถือว่าดีมากแต่ว่าช่วงแรกเนี่ยจะมีอุปสรรคก่อน
แล้วจะประสบความสำเร็จได้ในภายหลัง
คือที่ต้องพูดแบบนี้มันก็เป็นเรื่องปกติทั่วไปของงานใหม่นะ
คือเราทำสิ่งที่ใหม่เนี่ยเราอาจจะไม่มีประสบการณ์เรื่องนั้น
แต่ขอให้มุ่งมั่นในการทำมีโอกาสประสบความสำเร็จถูกไหม
ใช่ค่ะช่วงแรกเนี่ยอาจจะติดขัดมีอุปสรรคบ้างอะไรประมาณนี้นะ
แต่ว่ามีโอกาสสำเร็จแน่ขอให้อย่าท้อแท้
ในเรื่องของการเงินก็ดีนะเพราะว่ามีโอกาสที่จะได้โชคลาภจากหลายทาง
อาจจะทำงานหลายอย่างทำงานหลักด้วยทำงานเสริมด้วย
หรือว่าคนที่ทำธุรกิจอาจจะทำธุรกิจหลายอย่าง
ฟังแล้วหลักโชคลาภที่จะได้มาเนี่ยก็มาจากการงานถูกไหม

อย่าไปเข้าใจผิดว่าเฮ้ยเดี๋ยวจะต้องไปจัดแบบว่าจัดเต็มชุดใหญ่กับงวดนี้
ไม่ต้องโชคลาภมาจากการที่เราลงมือทำงานนั่นเองแล้ว

ปัญหาอุปสรรคอาจจะเป็นเรื่องของคนการประสานงานกับคนอาจจะพูดกันไม่ค่อยรู้เรื่อง

เอาล่ะและสำหรับราศีกันค่ะ
โดยเฉพาะใครที่ทำงานทำธุรกิจส่วนตัวเนี่ยมีโอกาสที่จะขยายกิจการขยายสาขาให้ใหญ่โตมากยิ่งขึ้น
โดยเฉพาะใครที่ทำงานทำธุรกิจส่วนตัวเนี่ยมีโอกาสที่จะขยายกิจการขยายสาขาให้ใหญ่โตมากยิ่งขึ้นนะคะหรือว่าถ้าใครที่ทำงานอยู่ในองค์กรเนี่ยเรียกว่าการงานจะมั่นคงไม่ค่อยเปลี่ยนงาน เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาแล้ว นะคะแต่ว่างานจะเยอะ การแข่งขันสูงคู่แข่งเยอะแต่ว่าฟังอย่างนี้ชาวราศีกันไม่ต้องกังค่ะอ๋ อ ค่ะ วลใจไปเพราะว่ามีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จอยู่ อ่านะคะส่วนในเรื่องของการเงิน ครับ
ที่เกี่ยวกับเรื่องของการซื้อทรัพย์สิ่งชิ้นใหญ่เช่นบ้านรถหรือว่าที่ดินหรือว่าบางคนเจ้าของกิจการเนี่ยอาจจะมีการลงทุนเพิ่มมากขึ้นก็เลยจะต้องเก็บเงินมากขึ้นเก็บเอาไว้เผื่อใช้ในยามจุกเฉินเนาะอันนี้ก็ต้องคอยเก็บเงินเอาไว้ด้วยนะครับเพื่อวันข้างหน้าของเราผ่านไปแล้ว๖ราศีด้วยก
ดวงแต่ละราศีที่จะเกิดขึ้นในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ปีหน้า อีก หก ราศีนะคะคุณผู้ชม วันพรุ่งนี้หมอไก่จะมาบอกเราว่าอีก หก ราศีที่เหลือนั้น ดวงชะตาของคุณในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จะเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางแบบไหน

ใช่พรุ่งนี้วันเสาร์หมอไก่จะมาบอกคุณผู้ชมเลยพิเศษสุดๆเลยเดี๋ยวหมอไก่มาพบกับคุณผู้ชมอีกครั้งสำหรับหกราศีที่เหลือให้ติดตามกันต่อสำหรับวันเสาร์นะคะ
เกิดวันพฤหัสบดีที่ สิบสี่ มกราคม สองพันห้าร้อยแปด คุณชิดถามมาเรื่องของการงานการเงินและครอบครัวค่ะ
ในเรื่องของการงานก่อนเลยนะคะการงานเนี่ยบอกได้เลยว่าปีหน้าดีกว่าปีนี้เยอะนะเพราะว่าปีนี้จะทำอะไรมันมีอุปสรรคมันติดติดขัดนะคะความสำเร็จเนี่ยมันเกิดได้แต่ว่ามันช้ามันต้องใช้เวลาเยอะแล้วก็ต้องแบบว่าพึ่งตัวเองไม่ค่อยมีใครช่วยเหลือแต่ว่าในปีหน้าเนี่ยมีโอกาสที่งานเนี่ยจะดีขึ้นลาบลื่นประสบความสำเร็จแล้วก็จะมีเก
เกี่ยวกับเรื่องของผู้ใหญ่ที่คอยช่วยเหลืออุปถัมภ์ อ่า คืองานเนี่ยดีขึ้นมากนะคะส่วนในเรื่องของการเงินการเงินในปีหน้าเนี่ยคล่องตัว แล้วก็มีโอกาสในเรื่องของการลงทุนเพิ่ม อ่า ใช่ค่ะอ๋อ ครับ อืม อ๋อได้ลงทุนเพิ่มพอ จะบอกได้ไหมลงทุนเรื่องของอะไรดี
เออการลงทุนเนี่ยอาจจะทำได้ในเรื่องของพวกอาหารก็ดี นะ ในเรื่องของของกิน ของกินเล่นอะไรพวกนี้ถือว่าดีมาก แต่ ว่าการลงทุนเนี่ยอาจจะไม่ได้ลงทุนคนเดียวก็คือ อาจจะมีหุ้นส่วนหรือว่าลงทุนร่วมกับคนรัก ค่ะ อืม ครับอ๋อ อ๋อ ค่ะ
อื้ออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออ
อือออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออ